แปดแล้วมาวุ่นวายอะไรที่พัทลุง

นี่ไงผมก็เลยกำลังย้อนมาที่อาจารย์อาจารย์
กำลังบอกว่าเรื่องจริงมันคือยังไง
เพราะตอนนี้แต่ละคนเล่าไม่ตรงกันเลย ไม่ตรงกันเลย
ตำรวจภาคแปดไม่ขอทานโทษนะ
ไม่ต้องมาสารแนพัทธลุงครับ
อยู่แค่นครศรีธรรมราชครับ
แล้วตำรวจภาคแปดทำไมมาสารแหน่ที่นี่
นี่ต้องถามอดีตตำรวจ ปกติเขาข้ามเขตนะพี่ ไม่พูดผมไม่ได้

เนี่ยเขาถึงบอกว่า
ตชดคนนั้นก็บอกขยายผล
แล้วไหนนี่บอกเดินถือปืนแล้วเขามาจับ

จับให้ชัดแล้วมันจะเห็นว่าข้อแตกต่างมันเยอะ

ต้องกลับไปดูต้นน้ำตำรวจภาคแปดชุดนั้น
อยู่ขณะนี้คดีอยู่ในสารปราบปรามทุจริตภาคเก้า
เพราะกรณีนี้ก็ต้องถ้าผู้สื่อข่าวอยากรู้จริง

ครับ ตามเรื่องนั้นคือเป็นเป็นต้นน้ำ
คือเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยที่ไปจับจรวดแล้วแป้งไปช่วยเนี่ย
ตำรวจก็โดนแจ้งข้อหาเหมือนกันเหรอฮะ

ปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบขึ้นปราบปรามสารทุจริตภาคเก้าอยู่เนี่ย

เพราะฉะนั้นที่แป้งจะบอกว่าตำรวจทำไมไม่เห็นโดน
ตำรวจที่ไม่โดนคือตำรวจที่พัทธลุงที่ตามไปทีหลัง
แป้งไปกับพวกก่อนไปชิงตัวก่อน
แล้วตำรวจเนี่ย ที่ผมทราบนะที่เขาตามไปทีหลัง

ยังลอยนวลเขาก็จะไม่มอบตัว
มันเรื่องของเขาแล้วนะคือผมไม่รู้ล่ะก่อคดีไม่ก่อคดี
แต่ตำรวจที่รับแจ้งกับทหารเนี่ยเขาก็ไปในที่เกิดเหตุ
แล้วทีนี้พวกนี้ก็ถูกสอบเหมือนก็ถูกสอบไปว่ามาทำไม
แต่ว่าในสำนวนสอบสวนเป็นยังไงนี่ผมไม่รู้นะต้องแยกนะ
อย่างที่ท่านประยุทธ์โฆษกสำนักงานในการสุดว่าเนี่ยก็ต้องรอฟังท่าน
อันนี้ผมได้จากข่าว ประชาชนก็ไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมด
แต่ผมขอให้คิดตำรวจภาคแปดจะไปจับไอ้ ไอ้จรวดที่เดินเล่นถือปืน
เป็นไปไม่ได้ ไอ้ขยายผลต่อชดก็บอกขยายผลขยายผลมาจากไหน
ปกติถ้าขยายผลเนี่ยตำรวจเวลาเขาข้ามพื้นที่ภาคแปดไปภาคเก้า

ข่าวก็พยายามขอสัมภาษณ์แต่ท่านก็เก็บตัวเงียบเลยนะฮะ
แต่ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่เคยออกมาให้ข้อมูลผ่านสื่อมวลชน
ได้รับการประสานจากพ่อของจรวด ว่าจรวดถูกอุ้มตัวไป อืม
ไม่แน่ใจว่าเป็นกลุ่มบุคคลใด
ก็เลยประสานเจ้าหน้าที่ภาครัฐให้ไปช่วยเหลือ
ตามสำนวนข้อเท็จจริงที่ปรากฏ
ไม่เคยประสานขอความช่วยเหลือจากแป้งนาโนตแต่อย่างใด
และวันนั้นก็อยู่บ้านตลอดมีหลักฐานอ้างอิงได้
การออกมากล่าวถึงตนและกระบวนการยุติธรรม
อันนี้ผมไม่รู้นะแต่ว่าข้อเท็จจริงที่ผมได้มาก็เป็นอย่างนั้น
ทีนี้เวลาโดนคดีเนี่ยตำรวจที่พัทธลุงที่เขาไปเขาโดนคดี
เขาก็บอกมาเพราะบอยเพราะคุยกับบอย

ไม่มีใครเปิดหน้าไง มันก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร
ทีนี้อาจารย์มันจะต้องเริ่มต้นยังไงในการมันจำเป็นไหมหรือมันจะต้องเริ่มต้นไหม
ในการที่จะรื้อสำนวนหรือเอามาดูอะไรยังไง ใหม่ไหมอย่าง ที่แป้งเขาบอกว่า เขาเขาร้องขอความเป็นธรรมว่าทำไมเขาโดนคนเดียว ขอบคุณสำหรับการติดอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผม
ตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึง
วันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐ